ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
ผัวเมียเขาทะเลาะกันค่ะไปทะเลาะกันในซอยเปลี่ยวข้างคลินิก
ชื่อดังในเมืองมุกดาหารแต่ไม่รู้เคลียร์กันในท่าไหน
ภาพปรากฏออกมาเป็นแบบนี้นะคะค้ำคอฝ่ายหญิงก่อน
หลังจากนั้นก็ผลักจนรถจักรยานยนต์ล้มเท่านั้นไม่พอค่ะตามไปซ้ำต่อ
ทั้งเตะทั้งต่อย อันนี้เวทีมวยลุมพินีด้วย ไม่ใช่
ค่ะนี่เป็นภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงโอ้โห
เมื่อสักครู่นี้ เออตัวลอยไปเลยน่าจะเข้าที่บริเวณคอเนี่ยนะคะ เหมือนจระเข้ฟาดหาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมาสามทุ่ม
จุดนี้คือซอยข้างคลินิกชื่อดังในเมืองมุกดาหาร
กล้องวงจรปิดของคลินิกเขาจับภาพไว้ได้ทั้งหมดตั้งแต่แรกเลย
ก็คือผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์มาจอดก่อนนะคะ
หลังจากนั้นผู้ชายเดินเข้าไปหาตอนแรกเอามือค้ำคอก่อน
แล้วก็ผลักฝ่ายหญิงล้มหลังจากนั้นเข้าไปซ้ำค่ะ
มาหมดนะคะเตะต่อยหมัด
ผู้หญิงพยายามปัดป้องก็คือไม่อยากต่อสู้
พยายามปัดป้องก็รู้น่าจะรู้แหละว่าตัวเองสู้ไม่ได้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้รัวนับครั้งไม่ถ้วนเนี่ยสิบห้านาที
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ประคองร่างผู้หญิงคนนี้
ท่าทางสะบักสบอมแล้วนะขึ้นรถจักรยานยนต์
ซ้อนท้ายไปด้วยกันแต่ไม่ทราบว่าไปไหน
เพราะกล้องวงจรปิดเขาที่เขาเอามาเผยแพร่
ก็คือมีจุดนี้จุดเดียวนะคะ
คลิปนี้คนที่ทำงานในคลินิกนั่นแหละ

อย่างแรกเลยเขาเตือนภัยสุภาพสตรีก่อนนะคะ
บอกว่าถ้ามีปัญหากับแฟนหรือมีปัญหากับใคร
ฝ่ายหญิงควรเลือกพื้นที่ที่จะไปเคลียร์กันเนี่ย

มีเหตุอะไรคนจะได้ช่วยได้ทัน

เป็นอุทาหรณ์หน่อยละกันสำหรับคุณผู้หญิง
จะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นแฟนเนี่ย
ศึกษาดูใจกันให้ดีหน่อย
ฉะนั้นจะต้องมาเจ็บตัวแบบนี้นะคะ

จะให้บุคคลในภาพเกิดความเสียหาย
แต่อย่างใดเพราะว่าภาพที่เขาโพสต์ไป

ทีมข่าวของเราดูคลิปนี้แล้ว

ฝ่ายหญิงฝ่ายชายเขาเป็นสามีภรรยากันค่ะ
ซึ่งไม่มีการเปิดเผยว่าฝ่ายชายลงมือทำร้ายเพราะเหตุใด
ส่วนฝ่ายหญิงก็ไม่ได้ติดใจเอาความสามีตัวเองนะ

เรียกร้องค่าเสียหายจากรั้วสังกษี
ที่มันบุบไปเขาบอกบุบไปเล็กน้อย
เพราะเป็นการกระทำของฝ่ายชายตอนที่นี่แหละค่ะจัดการฝ่ายหญิง
แล้วมันไปกระแทกคลินิกบุบไปนิดนึง
แต่ว่าก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์สอนใจหญิงนะคะ
ค่ะ คือใช้ความรุนแรงในครอบครัวจริงๆเนี่ยมันไม่ได้สอนใจหญิงอย่างเดียว
คือต้องสอนปลูกฝังไปที่ผู้ชายด้วยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยากันหรือไม่ก็ตามนะคะ